เธอไปลอยคออยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่สมุทรปราการ

ลอยคอรอความช่วยเหลือเป็นชั่วโมงนะครับ
โดดน้ำเจ้าพระยาหนีตายครับ
เธออ้างว่าถูกแก๊งหลอกดาวน์รถเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอ
และต้องขออภัยคุณผู้ชมถ้าหากว่าบ้านไหนครอบครัวไหนกำลังกินข้าวกันอยู่
เพราะคืออยากจะให้ฟังเรื่องนี้หน่อยเป็นอุทาหรณ์ครับ

แล้วบนรถนั้นไล่ให้เธอมาล้างตัวในคลอง
อาศัยจังหวะนั้นแหละครับหนีตาย
แล้วก็ลอยคอเกาะขอบปูนมาเรื่อยเพื่อรอความช่วยเหลือ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปถึง
กว่าจะพาเธอขึ้นมาได้เธอกลัวไปหมดเลยครับ
คือปากสั่นเลยนะเหมือนจะหมดเรี่ยวหมดแรง
พอช่วยมาได้ปั๊บเตรียมจะพาขึ้นรถพยาบาล
จะเป็นลมครับแล้วก็โอกอ้ากโอกอ้ากเหมือนลมมันตี

ลองดูบรรยากาศตอนไปช่วยเหลือเธอหน่อยฮะ
ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าคุณสำเนียงอายุ สามสิบเก้า ปีครับ

ใกล้กับวัดบางย่าแพรกที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ
เจอบาดแผลขาข้างซ้ายแล้วก็มีรอยฟกช้ำที่หน้าท้อง
อกจากนี้เธอบอกว่าเธอโดนทำร้ายร่างกาย
ตบโดนตีบริเวณคางบริเวณแก้มครับ
แล้วเธอกลัวตลอดเวลาเลย
พอเธอตั้งสติได้เธอค่อยเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว

เธอเล่าว่าเธอเนี่ยอยู่อาศัยแถวย่านสนามหลวงกรุงเทพ
ความที่ไม่มีเงินเพื่อนแนะนำ
บอก เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักเป็นชายหญิงคู่หนึ่งก่อน
ที่สนามหลวงก็แนะนำให้รู้จักกัน
แล้วบอกว่าอยากมีเงินไหมเนี่ยเดี๋ยวจะได้เงินนะ
เป็นค่าจ้างเปิดบัญชีและดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
เธอไม่มีตังค์ครับอยากมี ตังค์อยาก มีเงินก็เลยรับงานที่ว่าพี่หนีมาเนี่ย ประมาณ
หลังจากนั้นถูกพาขึ้นรถเก๋งสีดำ
แล้วจะให้เธอไปเปิดบัญชีเพื่อให้ผ่อนตู้เย็น
ต่อมาพาเธอตระเวนไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าเธออาจจะไม่ได้มีประวัติเท่าไหร่นักพอตรวจเช็คแล้ว
ไม่สามารถออกรถมอเตอร์ไซค์ได้ไม่มีเครดิตครับ
ชายหญิงคู่นั้นไม่พอใจทำร้ายร่างกายเธอภายในรถ
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายจนอึแตก
ก่อนจะให้เธอลงไปล้างตัวบอกลงไปเลยนะไปล้างตัวที่คลองเลย
เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากบนรถ เธออาศัยจังหวะนั้นคือวิ่งหนีตายครับ
ลัดเลาะผ่านป่าทึบกระโดดลงคลองแม่น้ำเจ้าพระยาครับเธอบอกแบบนี้
หลังจากนั้นค่อยๆเกาะขอบปูน ไถตัวไต่มาเรื่อยๆไต่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมีเรือผ่านมาเห็น
เรือก็แจ้งเจ้าหน้าที่พอกู้ภัยมาตรวจสอบก็เจอเธอแล้วก็ช่วยเธอพาขึ้นฝั่งมาได้
พอขึ้นฝั่งได้เรียบร้อยทุกอย่างสถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ตำรวจสภสำโรงใต้ครับพาตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจสอบรถเก๋งสีดำที่ว่าว่าเป็นของใคร กำลังไล่เช็คข้อมูลกันอยู่ครับ
ระหว่างนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันเลยนะไม่ได้มีเสียงขอความช่วยเหลือด้วย
และที่สำคัญซอยที่เกิดเหตุนั้นน่ะซอยนั้นเป็นซอยตัน
ชาวบ้านจะรู้กันดีแล้วคนก็พลุกพลาดไม่ใช่ซอยเปลี่ยวด้วย
ช่วงหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มจะมีคนเข้าออกอยู่ตลอด
ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีน่าจะต้องมีคนเห็นสิ
ที่คนเจ็บอ้างว่าวิ่งหลบหนีจากถนนใหญ่เข้าไปจุดที่ไปเจอตัวตรงนั้นเนี่ย
ระยะทางประมาณกิโลหนึ่งมันจะเป็นป่าจากและมีต้นไม้ลกทึบเต็มไปหมดเลย
มันยากนะที่จะวิ่งหนีไปได้อะชาวบ้านก็สงสัยแล้วก็ให้ข้อมูลแบบนี้กับนักข่าว
วันนี้ครับคุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งที่พระประแดง
ไปเจอกับคุณสำเนียง คนเจ็บ แล้วก็ตำรวจ
เธอก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตัวเธอเนี่ยจริงแล้วพื้นเพอยู่ที่ชนบุรี
แล้วเดินทางไปหาเพื่อนที่สวนหลวง
จากนั้นมีผู้ชายชื่อนายยอดกับเมียชวนเธอไปเปิดบัญชี
และใช้บัตรประชาชนของเธอไปออกรถมอเตอร์ไซค์
เพื่อจะไปผ่อนตู้เย็นเธอก็เล่ามาเป็นแบบนี้นะครับ
ตอนแรกบอกสนามหลวงนะแต่รอบนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นสวนหลวงแล้ว
จากนั้นพาไปกักขังที่ห้องพักแล้วก็ซ้อมเธอจนเธอเนี่ยอึราด
เธอเองเนี่ยขอไปล้างตัว อาศัยจังหวะนั้นแหละ
ลงไปล้างก้นที่แอ่งน้ำแล้วก็วิ่งเลยกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
เธอพามาดูห้องด้วยครับเขาบอกว่าเนี่ยห้องนี้แหละ
ให้มาพักที่จุดนี้ฟังเธอเล่าเพิ่มเติมครับ
ตีหนูตรงนั้นแล้วเขาก็จะลากหนูขึ้นรถ
ไล่หนูมาขึ้นรถแต่หนูไม่ขึ้น
หนูพยายามไม่ขึ้นแล้วทีนี้หนูก็ขี้แตกอีก
แต่มึงเกงให้หนูลงไปล้างขี้ให้เรียบร้อยเขาบอกอย่างเงี้ย
เขาก็ยืนดูพอหนูลงไปได้
หนูก็วิ่งเลยค่ะวิ่งไปถึงนู่นเลยค่ะ
ลงน้ำเจ้าพญาด้วยค่ะเพราะเขาก็ตามแต่เขาตามไม่ทัน
ฮะ เขา คือเขาตีแล้วเราก็ตกกระใจด้วยอะพี่
เขาเตะ เตะนี่เตะเข้าตามตัวเราเนี่ย
จากนั้นครับตำรวจก็พาเธอไปชี้จุดต่าง
ไล่มาเลยไหนแบงค์ไหนธนาคารไหนที่บอกว่า
ค่ายรถไหนร้านไหนโชว์รูมไหนเธอก็ไปครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่า
คือเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินทางมากับรถเก่งสีดำ
แล้วมาอยู่ที่นี่อ้างว่ามาอยู่กับญาติ
แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ไม่ได้ยินเสียงการทำร้ายร่างกายกันเลย
แล้วเมื่อวานนี้เวลาตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย

บ่ายที่ผ่านมาครับนายยอดและแฟนไปพบตำรวจแล้ว

ตัวเองไปหาเพื่อนชื่อเปิ้ลที่สวนหลวง
แล้วก็ไปเจอกับสำเนียงผู้หญิงคนนั้นแหละ
ชวนมาทำงานก็เลยชวนให้เธอมาทำงานด้วย
พร้อมกับให้ไปบ้านพักจุดที่เกิดเหตุ
แต่สำเนียงไม่ยอมทำงานทำการ
มีเรื่องทะเลาะกับเปิ้ลจนลงไม้ลงมือกัน
ส่วนเรื่องที่เขากล่าวหาบอกว่าโดนหลอกให้ไปเปิดบัญชี
ออกรถมอเตอร์ไซค์อันนั้นไม่จริง
เพราะว่าสำเนียงเนี่ยต้องการจะออกรถเองต่างหากล่ะ
ตัวของยอดแค่เป็นคนพาไปส่งเท่านั้น
ส่วนเรื่องตู้เย็นใช้ชื่อสำเนียงจริงอันนี้ยอมรับ ค่ะ
เพราะว่าตัวเองไม่มีเงินสดพอ
แล้วก็สำเนียงเองอาสาว่าเอาชื่อฉันใช้ก็ได้
เอาชื่อฉันไปใช้ได้เลย เพราะต้องการผลตอบแทน
ต้องการตอบแทนที่พาเธอมาทำงานอันนี้ยอดเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องเปิดบัญชีเราไม่ได้เป็นคนพาเขาไปเปิด
เราไม่ได้เป็นพวกแก๊งเปิดบัญชีอืม
แค่ถามเขาว่าเอาแล้วอยู่ตรงนี้เคยทำอะไรมาบ้าง
อยู่มานานหรือยังซึ่งตอนที่รู้จักกันเราก็ถามเขา
เพราะว่าจู่เราจะพาคนไปทำงานโดยที่ไม่รู้จัก

เราก็ต้องถามเอาแล้วอยู่ตรงนี้ทำอะไรทำไมมาอยู่อย่างนี้

เคยเปิดบัญชีกับคนที่อยู่บางพลัด
มีเตะขี้แตกเลยอะไม่มีหรอกมันไปกินมันกินเหล้ากินอะไรกับไอ้เปิ้ลอะอยู่ทั้งวัน บอกผมว่าท้องเสีย ท้องเสียแล้วมันไปขอเฮียเข้าห้องน้ำ
ยอดยืนยันว่าไม่ได้มีการหลอกไปเปิดบัญชีหลอกไปดาวน์รถ
แล้วก็ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายจนอึแตกบนรถแต่อย่างใด
แต่ว่าสำเนียงกินเหล้าอยู่กับเปิ้ลทั้งวัน
แล้วก็บอกว่าท้องเสียแล้วขอไปเข้าห้องน้ำ

ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของยอดและแฟนนะครับ
เดี๋ยวจะสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพิ่มเติม
ก่อนจะสรุปความชัดเจนของเรื่องนี้อีกครั้ง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
เพราะว่าเรื่องมันก็ยังไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายนะคะ